เปิดศักราชปีเสือมาทุกคน

แม่นี่แห่เป็นผีหรือแห่เป็นเสือ

คือต้องบอกว่าแม่นี่คือคุณแม่จริงนะคะ
เป็นแม่เสือสาวที่แบบว่าสวยปังมาก
มีลูกแล้วนะคะแต่ว่าก็สวยได้

เออ
ซี่สุดเลยค่ะคุณแม่กุ๊บกิ๊บ
สุมนทิพย์นะคะยังมีก้านทองด้วยนะ

แต่ดีกรีความแซ่บไม่มีลดลงเลยค่ะ

เพิ่มทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อย
คุณผู้ชมดูหน้าท้องสิคะภาพนี้สิคะ

เจ้าตัวใช้เวลาแพ็คเวลาว่างเนี่ย

ไปทะเลทั้งทีนะคะก็ไม่พลาดที่จะ
วดความเซ็กซี่ให้ชาวเน็ตได้ซูมกันค่ะ

นี้นะคะเป็นชุดบิกินี่สุดน่ารัก
ลายผีเสื้อค่ะยืนเท้าสะเอว

เรียกว่านะคะคุณผู้ชมลืมไปเลยว่า

แต่ไม่อาจต้านความเผ็ดข้างบนได้เลยจริงนะคะ

ชั่นบอกว่าสวัสดีค่ะ

เออ คุณผู้ชมเมื่อก่อน

เขามากับลูกดิวเลยนะเขาเพื่อนกันนะ
โพสต์เซ็กซี่แบบนี้สามีไม่อยู่ไง

บอกว่าเสือระวังคุณสามีจะรีบบินกลับมาหานะคะ

เพราะว่าต่อมาคุณแม่กุ๊บกิ๊บก็โชว์แซ่บต่อเนื่องค่ะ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

ตอบเหมือนสมัยก่อนแบบพี่แจ๊คเข้าวงการใหม่เนี่ยทำไงถึงสวยกินน้ำค้างค่ะ
ดีไม่ตอบว่าสวดมนต์ไหว้พระค่ะไม่ได้นะ
แต่เมื่อก่อนมีนะคนถามเยอะดิฉันบอกว่าออกกำลังกายค่ะ
ให้คุณหมอแบบเขาออกกำลังกายแล้วก็หันหน้าเรา